ช่วงนี้เชื่อว่าหลายคนคงจะได้ยินบ่อยมากขึ้น
สำหรับบทเพลงพระราชนิพลของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ล่าสุดค่ะก็มีบรรดาศิลปินรวมไปถึงประชาชนชาวไทย
ที่เชิญมาบทเพลงมาขับร้องในหลากหลายรูปแบบ
ในวันนี้เรามีรูปแบบเมดเล่ค่ะจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวไปติดตามกันค่ะ
กับเพลงประสานจากทิพย์วิมานประทานกล่อมใจ
ใกล้ยามเมื่อแสงทองส่อง ฉันคอยมองจ้อง ฟ้าเรืองรำไร
ลมโบกโบยมา หนาวใจ รอช้าเพียงไร
ตะวันจะมา เพลิดเพลินหรือไทยฟังใจประสานเสียงกัน
ดอกมะลิวัน อวนกลิ่นรักคนมนทา
โอ้ในยามนี้เพลินหนักหนา
แสงทองนวลผ่องนภาแสนเพลินอุราสำราญ
มวลวิหกบินตกมาแต่ระนอง
เฝ้าเชยชิดช้อนลิ้มชมบัวบาน
ยินเสียงบรรเลง นักเลงขับขาน
สอดคล้องกังวานสับสานจับใจ
ใกล้ยามเมื่อแสงทองส่อง
นี่แหละค่ะเป็นสี่บทเพลงพระราชนิพลนะคะ

ใกล้รุ่งสายฝนและความฝันอันสูงสุดค่ะ
นำมาร้อยเรียงกันในรูปแบบเมดเล่
ผ่านการขับร้องและบันเลงดนตรีที่มีการรีอาเรนจ์นะคะ
ใช้ทั้งเครื่องดนตรีคลาสสิกและเครื่องดนตรีไทย
สอดประสานกันอย่างภัยเลาะลงตัวกลมกลืนค่ะ
โดยนักร้องนักดนตรีคุณภาพหลากหลายรุ่นนะคะ
แนวเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นปามี่โตศักดิ์สิทธิ์
แตมอภิวัฒน์ตู่พบทรชายเมืองสิงปุ๊อัญชาลี

โจอี้บอยสันติลุนเพและอีกมากมายค่ะ
ตลอดจนประชาชนทั่วไปร่วมหลายร้อยชีวิตนะคะ
ภายใต้ชื่อว่า พร เพลงของพ่อค่ะ
ความยาวประมาณสิบห้า สิบห้า นาทีกว่าๆนะคะ
ก็ผู้จัดทำเขาระบุว่าเป็นทีมงานจิตอาสาค่ะ
ซึ่งทุกคนรวมทั้งศิลปินชื่อดังต่างก็ร่วมด้วยช่วยกันสร้างสรรค์ผลงานชิ้นนี้
โดยไม่มีค่าตอบแทนใดทั้งสิ้น
เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติและถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
อกจากนั้นก็ยังเพื่อสร้างความรักความผูกพันให้กับพี่น้องชาวไทย
หวังให้ผลงานชิ้นนี้นะคะกลายเป็นสมบัติของคนไทยทั้งประเทศอีกด้วยค่ะ

จะแน่วแน่ แก้ไข ในสิ่งผิด
จะรักชาติ จนชีวิต เป็นผุยผง จะยอมตาย
หมายให้ เกียรติดำรง
จะปิดทอง หลังองค์
ขอฝันใฝ่ ในฝัน อันเหลือเชื่อ
ขอสู้ศึก ทุกเมื่อ ไม่หวั่นไหว
ขอทนทุกข์ รุกโรมโหมกายใจ
ขอฝ่าฟัน พ้องภัยด้วยใจทนง